ไปดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยสงกรานผ่านไปการเมืองก็ยังไม่จบนะฮะ
ก็เป็นเรื่องของการคำนวณ ไม่เลยฮะ ไม่ได้เย็นลงเลยหรือ
เรื่องของสอสอบัญชีบรายชื่อก็ยังคงถึงแม้จะส่งเรื่อง
ไปให้กับสารรัฐมนุนตีความแล้วก็ตามแต่ว่าก็ยังมีอีกฝักฝ่ายหนึ่งก็มีความเป็นห่วงนะครับ
เป็นอดีตกรรมการการเลือกตั้งก็กล่าวถึงกรณีที่กรกตชุดปัจจุบันเนี่ย
เรื่องให้กับสารรัฐธรรมนูลตีความสูตรคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อว่า
ในสมัยที่ตัวเขาเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นกรกตก็เคยมีกรณี
ที่กรกตไปยื่นเรื่องให้สารรัฐธรรมนุนตีความ
แต่ปรากฏว่าไม่เข้าเงื่อนไขที่สารรัฐธรรมนูลจะรับไว้พิจารณา
และสารรัฐธรรมนุนตอบกลับมาว่าไม่ใช่ที่ปรึกษากฎหมายของกรกต.

หากไม่เข้าเงื่อนไขสารก็อาจจะไม่รับเรื่องเอาไว้พิจารณาก็ได้
หรือหากสารรัฐธรรมนูลอยากช่วยกรกตก็อาจจะมีการรับเรื่องไว้
จากนั้นก็มีคำวินิจฉัยว่าเนื้อหาเกี่ยวกับการคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อ
ตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอขัดแย้งขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูล
แล้วก็ตีกลับเรื่องให้กับกรกต.
แต่อาจจะไม่ตีความชัดว่าการคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อคำนวณอย่างไร
เพราะจะเกินอำนาจหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูญนะครับ
นายสมชัยระบุด้วยว่ารู้สึกเป็นห่วงการตีความกันจนคาดเคลื่อน
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยการคิดคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อตามอัตราส่วนที่กฎหมายกำหนด
คือนำเอาคะแนนบัตรดีรวมจากทุกพักการเมือง
จากนั้นจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นค่าเฉลี่ยต่อสอสอหนึ่งคน
แล้วก็นำค่าเฉลี่ยดังกล่าวไปหารคะแนนที่พักการเมืองแต่ละพักได้รับจากการเลือกตั้งทั่วประเทศ
จะได้จำนวนสอสอพึงมีของแต่ละพัก
จำนวนสสพึงมีตามรูปแบบที่หนึ่งไม่ได้ เพราะจะต้องคำนวณตามรูปแบบที่สองก็คือการนำสส
กว่าจำนวนสอสอพึงมี ซึ่งในส่วนนี้พักการเมืองที่ได้คะแนน
ไม่ถึงค่าเฉลี่ยต่อสอสอหนึ่งคนจะถือว่าเป็นพักการเมืองสอบตกไป
นะฮะไม่ได้สอสอบัญชีบรายชื่อ
แม้จะมีค่าทศนิยมที่มากกว่าพักอื่นๆก็ตาม เพราะหากยังยืนยันจะจัดสรรให้กับพรรคเหล่านี้
ให้ได้สอสอบัญชีรายชื่อก็เป็นการขัดรัฐธรรมนูลและกฎหมาย
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวงเล็บสี่ทันที

ถ้าคิดสูตรนี้เอาไปชนกับข้อนั้นคิดสูตรนั้นเอ้าชนกับข้อนี้อีก
คุณผู้ชมคำถามว่าไม่ได้คิดตั้งแต่แรกเหรอครับ

คือเหมือนวางสูตรเอาไว้แต่วิธีการทำ
มันแล้วแต่ใครทำอะไรยังไงไง
นั่นสินะครับทีนี้ขณะที่กรณีที่นายสมศักดิ์เทพสุธิน

ออกมาบอกว่าผู้เขียนรัฐธรรมนูลมีความชาญฉลาดออกมาให้
ออกแบบให้ สองร้อยห้าสิบ สวช่วยกันดับไฟการเมือง
มีการชี้แจงของนายชาติชายณเชียงใหม่อดีตกรรมธิการร่าง
บอกว่ามันเป็นเพียงความเห็นของนายสมศักดิ์
เพราะสองร้อยห้าสิบสวที่มาจากการแต่งตั้ง
แล้วก็มีอำนาจลงมติเลือกนายกร่วมกับสอสอที่มาจากการที่
คอสชส่งข้อเสนอแนะให้ในช่วงห้าปีแรก

คอยทำหน้าที่กำกับการปฏิรูปช่วงเปลี่ยนผ่าน
ประกอบกับมีการนำเสนอคำถามพ่วง
โดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็ให้สวมีอำนาจโหวตนายกเลือกนายกได้ร่วมกับสส

กรทจึงนำมาเรียบเรียงเอาไว้ในรัฐธรรมนูล
กรทไม่ได้เป็นผู้คิดเอง
อันนี้ก็เป็นการตอบไปตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะครับ
ขณะที่นายวัชราเพชรทองอดีตสสพักประชาธิปัตย
ก็พูดถึงกระแสข่าวที่บอกว่า

ไปยังพักพลังประชารัฐให้นายบัญญัติบรรทัศน์
เป็นประธานสภาผู้แทนราชดรบอกว่า

และเป็นปัญหาที่พักประชาธิปัตย์เผชิญอยู่
ตอนนี้มาจากคนที่ลาออกจากพักไป
แล้วก็กำลังทุ่มยุทธปัจจัยรอบใหม่
เพื่อใช้นอมินีกลับไปยึดพักอีกครั้งหนึ่ง

ที่มีอุดมการย่อมไม่เห็นด้วย
พร้อมเรียกร้องให้สมาชิกของพักประชาธิปัตย์ที่เหลืออยู่
อย่าให้ผลประโยชน์และตำแหน่งที่เขาล่อลวง

ก็จะมีการเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
หลังจากถูกหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนบกปท
ในคดีที่พันเอกบูรินทองประภัยรับมอบอำนาจจากคอสช.
ร้องทุกข์กล่าวโทษในความผิดอาญาสองข้อหาประกอบไปด้วย
หมินสารแล้วก็นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
จากที่มีการแถลงการยุบพักไทยรักษาชาติ
พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในฐานะโฆษกบกปทบอกว่า
ก็สั่งการให้เตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดแล้ว
ยืนยันกองเชียร์คงไม่สามารถไปร่วมรับฟังการสอบสวนได้
แต่สามารถให้กำลังใจได้ในพื้นที่ที่เหมาะสม
ขั้นตอนก็จะมีการแจ้งข้อหาสอบปากคำและปล่อยตัวชั่วคราว
นายปียบุตรโดยไม่ต้องวางหลักทรัพย
จากว่าเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกแล้วนะครับ